ดูเรื่องที่ก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะฮะ ค่ะ
แต่ว่าก็มีคนที่เจอบ่อยคือความเฮียนของวิญญาณของคนที่ตายแล้ว
ใช่อ่าตายแล้วยังไม่ได้ไปไหนอืมยังวนเวียนอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
ก็ต้องรอให้ญาติพี่น้องครอบครัวมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านกัน
อ่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ครับนี่ฮะนี่เป็นโพสต์ เริ่มแรกเลยนะ
นายนรงชัยมีศรีศุกร์ อายุสามสิบสามปีได้โพสต์ที่เฟซบุ๊กนะครับ
มน้ำเสียชีวิตเมื่อค่ำหกกุมภาพันธ์ที่บ่อน้ำหลังอู่ซ่อมรถ
ในพื้นที่หมู่หกตำบลห้วยบงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
แล้วก็เกิดความเฮียนขึ้นมา เนื้อหาข้อความที่เขาโพสต์นะครับ อืม
ระบุว่า นายนโรงชัยคนโพสต์เนี่ยนะ
ต้องมาแบกรับปัญหาเนื่องจากเขามีอู่ซ่อมรถกับห้องเช่า
อยู่ตรงใกล้ใกล้บ่อน้ำบ่อนี้ค่ะตั้งแต่ผู้ชายวัยยี่สิบห้าปี
จมน้ำตายที่บ่อแทบไม่มีใครยอมมาเช่าห้องอืม
เนื่องจากทั้งชาวบ้านหรือว่าหลานชายของเขา
เห็นและได้ยินเสียงช่วงกลางดึกเหมือนวิญญาณของผู้ชายคนนี้เนี่ย
ยังไม่ไปไหน โอ้ มานั่งอยู่ที่โต๊ะหลังอู่ซ่อมรถของเขา ค่ะ
วนเวียนอยู่แถวห้องเช่าของเขาแล้วก็ยังกระโดดน้ำ
ลักษณะแบบเป็นเงาดำอะแล้วก็กระโดดน้ำกระโดดน้ำ โอ้ย
เหมือนคนที่แบบว่าไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็
ที่เขาจะทำพฤติกรรมเดิม กระโดดน้ำวนเวียนกระโดดน้ำลงไปในบ่ออยู่แบบเนี้ย
อืมคนจะเห็นเป็นเงาดำดำกระโดดน้ำกระโดดน้ำอยู่อย่างเงี้ย
คือนาทีนี้คนที่เช่าบ้านเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ที่รู้รู้คือไม่อยู่แล้ว
แล้วหลานชายเขาก็เห็น คนแถวนั้นก็เห็น นั่นไง
ตั้งแต่ค่ำหกกุมภาพันธ์อะโอ้คืนวันที่เจ็ดคืนวันที่แปด
คืนวันที่เก้า คืนวันที่สิบนี่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหม สาม โอ้
จนเขาต้องโพสต์เพื่อประกาศหาญาติของผู้ชายคนนี้
แล้วมันไม่ใช่แค่เห็นหมาเหมือแถวนั้นเห่าหอนแบบผิดปกติ
อืมเนี่ยฮะชาวเน็ตได้ยินได้ฟังโอ้โห

เขาโพสต์เอาไว้ตั้งแต่วันที่ วันที่แปดที่เก้า อ่านะฮะ ค่ะ
อ่าแล้วแม่กับญาติของผู้ที่เสียชีวิตนะครับอ่า
ซึ่งเราทราบแล้วนะครับชื่อว่านายเอกชัยเพิ่มเพียรอายุยี่สิบห้า
นะเขาก็มาทำพิธีนะครับเชิญดวงวิญญาณให้
ตรงจุดนี้หลังจากทราบเรื่อง
คตาสมุหคโตสมุหเตนะเหตยตินะต
นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้นะครับ
แม่บอกว่าลูกชายเสียชีวิตที่บ่อน้ำแห่งนี้เนื่องจากจมน้ำตายนะ
เนื่องจากวิ่งหนีตำรวจไปที่บ่อน้ำแล้วกระโดดลงน้ำเพื่อเอาตัวรอด
เนื่องจากในตัวมีสิ่งผิดกฎหมาย พอว่ายน้ำหนีไปได้ครึ่งทางหมดแรงจมน้ำเสียชีวิตในบ่อ
ค่ะมีชาวบ้านร่ำลือว่าวิญญาณลูกชายเฮียนปรากฏให้เห็น
ก็เลยรีบนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเพราะเชื่อว่าดวงวิญญาณของลูกชายยังวนเวียนอยู่แถวนี้
ก็ได้เชิญดวงวิญญาณกลับบ้านเดี๋ยวจะชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้แล้ว
สิบสองกุมภาพันธ์ที่วัดปากเข้าสารเหนือตะบนปากเข้าสารอำเภอเมืองสระบุรี

กติ จ้ะ ขอให้ให้มาเชิญกลับบ้าน ใช่ค่ะ
เป็นรูปร่างเขาเลยค่ะเขามานั่งเล่น อ่าเนี่ยฮะแล้วทางคนที่โพสต์นะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของอู่และห้องเช่าได้พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูจุดบ่อน้ำ
ที่นายเอกชัยมาจมน้ำเสียชีวิต แล้วก็จุดที่หลานสาวของเขา
เห็นวิญญาณผู้ตายกระโดดน้ำไปกระโดดน้ำมา
แล้วก็ได้ยินเสียงทุกคืนค่ะจนญาติของผู้ตายมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปเนี่ย
เออแปลกนะ หลานสาวเขาชาวโบ้งชาวบ้านแถวนั้น
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่เห็นอะไรแล้ว ไม่เห็นแล้วโอ้
อ่าทีนี้ก็เลยอ่าพอจะข่มตาหลับกันได้แล้วอ่า
เรื่องหลอนเรื่องเฮียนก็เลยไม่เจอแล้วฮะ อันนี้เขาเจอกันจริงนะ
เขาถึงต้องโพสต์ เขาไล่เป็นข้อข้อเลยใครเจอชาวบ้านคนเช่าห้องตัวเขา
หลานสาวน้องชายเขาบอกมานอนรวมกันทั้งบ้านกองกันอยู่ห้องเดียวเลย
นอนแยกไม่ไหวแล้ว เออ ค่ะ ก็เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล
คนไม่เจอไม่รู้ คนที่เจอเขาฝากบอก ครับใช่ค่ะเออ